ช่วงนี้เขามีงานบุญประจำปี
ถูกไหมชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไปร้องไปเต้นไปรำกันบริเวณหน้าเวทีปรากฏว่าจังหวะหนึ่งค่ะกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มเกิดการเขม่นกันค่ะใกล้จะเลิกงานแล้วนะ เกิดการเขม่นกันแล้วสุดท้ายเนี่ย
ยกพวกตีกันชาวบ้านก็วงแตกนะคะหนีตายกันจ้าละวัน
แต่ปรากฏว่ามีผู้ชายอายุหกสิบปีหนีไม่ทันถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บ
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำคืนเก้ามีนาคมที่ผ่านมา
ต้องบอกว่าน่าเห็นใจชาวบ้านนะเขากำลังสนุกแหมหมดสนุกเลยนะคะ
เป็นเพราะฝีมือสองกลุ่มนี้แหละแต่ว่าโอ้โหมันมืดมากเลยนะ
หลังจากก่อเหตุเสร็จใช้ความมืดนี่แหละหนีไปเลย
หายไปในกลีบเมฆนะคะตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็พยายามที่จะติดตามตัว
มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะแต่ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คือก็เป็นความเดือดร้อนนะคะ กู้ภัยจังหวัดเลยแล้วก็เป็นเจ้าของคลิป
ก็คือนายประสิทธิ์ศรีหาบุญเล่าแบบนี้บอกว่า
ก่อนหน้านี้ตำรวจสภปากชมได้มีการขอกำลังทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอ
พรกู้ภัยบอกว่าขอกำลังมาอำนวยความสะดวก
แล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ตอนแรกเนี่ยนะ
ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่แต่แต่พอใกล้จะเลิกงานกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
พอดื่มน้ำเมาเข้าไปแล้วดื่มแอลกอฮอลเข้าไปแล้วโอ้โหมันคึกนะ
นอกจากคึกเพราะว่า สุราที่ดื่มไปแล้วเนี่ยคึกส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเนี่ย
เต้นด้วยจังหวะเต้นด้วยมันคึกอะนะ
กลายเป็นว่าแหม่เกิดอาการเขม่นกันหน้าเวทีเต้นกันจนกระทบกระทั่งกัน
ก็เลยยกพวกปะทะกันตะลุมบอลตีกัน แบบนี้สักประมาณร่วมๆแล้ว ยี่สิบ นาที
ประชาชนชาวบ้านที่เขากำลังสนุกตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่สนุกแล้วนะคะ
เพราะว่าต้องหนีตายออกจากจุดเกิดเหตุเพราะเกรงว่าอาจจะถูกลุกหลงไปด้วย
แต่ผู้ชายอายุหกสิบปีค่ะคุณผู้ชมหนีไม่ทันคุณลุงถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บนะคะ
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปห้ามเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็อาศัยจังหวะที่มันมืดนะ
หลบหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุส่วนคนเจ็บก็คือคุณลุงอายุหกสิบปี
กู้ภัยได้ประถมพยาบาลเบื้องต้นให้
ส่วนคอนเสิร์ตอะก็ต้องหยุดสิ หยุดอ้าวแล้วคนอื่นน่ะ
กำลังมวล แต่ว่าโชคดีมากเลยนะมันใกล้จะเลิกแล้วด้วยไง
ก็เลยหยุดไงหยุดเล่นไปโดยปริยายนะคะ
ทำให้คนที่เขาไปดูเนี่ยเขาบอกว่าแม่อดสนุกเลยนะ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นชาวบ้านก็กล่าวโทษทั้งสองกลุ่มแล้วว่า
มันไม่เหมาะสมงานสนุกงานบุญแล้วคุณดูดิ
มาทำแบบนี้คนอื่นเขาไม่ได้สนุกด้วยนะ
แล้วมีคนถูกลุกหลงด้วย อ่าค่ะ อันนี้ประเด็นเลย